เรื่องของการจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดไปที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชม
เขาไปจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดใช้เด็กอายุเพียงสิบสี่ปี
เพื่อหลบตาเจ้าหน้าที่นะครับก็สามารถจับกลุ่มได้ครับ
อีกขบวนการหนึ่งที่สงขรานะครับก็สามารถไปจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด
ประดังเบซารายใหญ่ ซึ่งเป็นรายใหญ่ครั้งแรกในรอบต้นปีนี้ครับ
นายศักดิ์ชัยทองศรีแก้วอายุสามสิบเอ็ดปีพร้อมกับพวกรวมสามคน
ถูกตำรวจตระเวนชายแดน สี่สามสาม พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน สี่
ที่อำเภอสะดาวจับกลุ่มพร้อมของกลางยาบ้านหนึ่งหมื่นเมตร
หลังวางแผนล่อซื้อยาเสพติดจากผู้ต้องหากลุ่มดังกล่าวครับ
ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นคู่หูค้ายาเสพติดกันมานาน
สามารถสร้างเครือข่ายลายใหญ่ที่สุดในตำบลประดังเบซาครับ
ผู้ต้องหาก็สารภาพนะครับว่ารับยามาจากนายบุญฤทธิ์ลักพุทธนะครับ
ซึ่งมีเครือข่ายโดยประมาณประมาณสิบคน
อาศัยอยู่ที่บ้านเขารูปช้างตำบลประดังเบซาก็คอยส่งยาล็อตใหญ่มาให้นะครับ
ให้ครั้งหนึ่งหนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นเมตร
แต่ก็อ้างว่าเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับโดยขาดประสบการณ์
จึงทำให้โดนจับกลุ่มได้ง่ายดายนะครับ
สาเหตุที่มาขายยาบ้าบอกว่าเลิกอาชีพตัดยางพาราเพราะว่ารายได้ไม่พอ
ราคายางพาราตกก็เลยมาขายยาบ้าแทนนะครับ
สุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งครับนายจาแมแซ่หลีอายุ ยี่สิบสี่ ปีและพวกรวม สาม คน
และก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งอายุสิบสี่ปีหนึ่งคน
ถูกตำรวจภูทรแม่อายจังหวัดเชียงใหม่และตำรวจตระเวนชายแดนสามสาม
และตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดจับกลุ่มพร้อมของกลางเป็นยาไอซ์ชนิดเกล็ดสองห่อน้ำหนักประมาณสองกิโลกรัมครับ
รวมทั้งรถจักรยานยนต์สองคันโทรศัพท์มือถือสามเครื่องและเงินสดจากการล่อซื้อ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาท
ก็เข้าไปจับกลุ่มครั้งนี้หลังรับแจ้งมาจากสายว่ามีการลักลอบซื้อขายยาเสพติดในเขตพื้นที่รอยต่อ
จึงมีการวางแผนกันนะครับล่อซื้อโดยนัดส่งมอบยาไอซ์ให้กับสายที่ปลอมตัวเป็นพ่อค้า
ที่ริมถนนสาธารณะในหมู่บ้านท่ามะแกง
หลังส่งมอบเงินแล้วเนี่ยกลุ่มคนร้ายก็โทรศัพท์ให้หนึ่งคนเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาและเป็นเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีเท่านั้นนะครับ
ถือกระเป๋ามาเป็นกระเป๋าสีดำขาว
แต่ภายในนั้นมียาเสพติดมาส่งมอบให้เพื่อหวังจะหลบเจ้าหน้าที่นะครับ
สอบสวนนายจาแมก็ให้การว่านำยาไอซ์มาจากประเทศพม่า

ทางบ้านเทิดไทยที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงของเชียงบราย

ก่อนที่จะรอส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่

ถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะฮะ
ปัจจุบันขบวนการยาเสพติดก็มีการใช้แผนล่อลวงมากมาย

เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่รู้ว่านี่คือขบวนการยาเสพติด